คุณผู้ชมคืนข้ามปีวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม

พอเขาดาวน์ห้าสี่สามสองหนึ่ง

ยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วปรากฏว่าวิถีกระสุนนะคะ
กระสุนปืนไปตกในหลังคาชาวบ้าน
บ้านของชาวบ้านแล้วตรงที่ตกเนี่ยคืออะไรรู้ไหมคะ

แล้วกระสุนมันไปหล่นลงกลางที่นอนพอดี

ถ้าเกิดมีคนนอนตรงนั้นเหลือไหมคะ

อย่าคิดนะคะว่ากระสุนพอมันยิงขึ้นฟ้าแล้วมันตกลงมา
แรงหรือว่าน้ำหนักของมันจะลดน้อยลง
ทำอะไรเราไม่ได้ไม่ใช่นะคุณคิดผิดเลย

แล้วนี่ฝ้าเพดานทะลุแบบนี้ค่ะก๊อฟนะคะ
แต่เคราะห์ดีมากวันนั้นไม่มีใครนอนตรงนั้น

บ้านของคุณศิรศักดิ์ขันตีอายุสี่สิบสองปีนะคะอยู่พื้น
บ้านเลขที่ สี่สี่สอง หมู่ที่ แปด ตำบล พระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
พาเราไปชี้ให้ดูแบบนี้นี่กระสุนขนาดเก้ามมนะคะ
โอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วนะคะ เคราะห์ดีมากมากอย่างที่บอกไปว่า
วันที่เกิดเหตุไม่มีใครนอนอยู่ตรงนั้นเพราะทุกคนออกไปสังสรรค์กันหมดนะคะ
คุณสิริศักดิ์เล่าบอกว่าช่วงเที่ยงคืนของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมคาบเกี่ยว หนึ่ง มกราคมปีใหม่
เขาได้ยินแล้วแหละว่ามีเสียงปืนดังขึ้นสามนัด บริเวณใกล้ใกล้กับบ้าน
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าอ๋อเป็นการยิงฉลองปีใหม่ซึ่งถูกแล้ว
ถูกแล้วแต่ที่ไม่คาดคิดก็ก็คือกระสุนปืนเนี่ยมันมาตกบนหลังคาบ้านของตัวเอง
แล้วจุดที่ตกเนี่ยก็คือห้องนอนทะลุฝ้าเพดานแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่า จุดที่ตกเนี่ยพอไปดูเนี่ยมันเป็นกระสุนปืนขนาดเก้ามม.
เชื่อว่าน่าจะเป็นการยิงฉลองปีใหม่แล้วกระสุนก็ตกมาที่บ้านแบบนี้
รัศมีไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรจากตัวบ้าน
ก็เลยอยากให้ตำรวจช่วยหน่อย
ช่วยตามหน่อยว่าใครเป็นคนยิง
ไม่อยากให้แบบยิงฉลองปีใหม่แบบนี้เพราะมันอันตรายมาก

มีทุกปีเลยก็ว่าได้นะคะ

แล้วเวลาจะตามจับเนี่ยตามจับไม่เคยได้เหมือนกัน
ไม่รู้จะมาจากทิศทางไหนนะ